คุณผู้ชมคะตั้งแต่งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาได้มีการนำระบบการจ่ายเงินรางวัลแบบใหม่มาใช้
เพื่อเพิ่มความสะดวกแล้วก็ลดระยะเวลาด้วยการใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้น
ติดตามได้จากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ
เครื่องอ่านบัตรสมาร์ทการ์ด สามสิบ เครื่องถูกนำมาติดตั้งที่เคาน์เตอร์ของสำนักจ่ายเงินรางวัล
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่จะนำมาใช้ตรวจสอบข้อมูลของผู้ถูกรางวัลสลาก
แทนระบบเดิม โดยจะใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเพียงหนึ่งใบ
ซึ่งจะช่วยลดขั้นตอนการขึ้นเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ถึง สอง ขั้นตอนเลยค่ะ
จากเดิมผู้ถูกรางวัลต้องไปติดต่อที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ รับใบคำขอรับเงินรางวัลก่อน
แล้วค่อยกรอกชื่อ นามสกุล เลขประจำตัวประชาชนที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์
เพื่อยืนยันตนในใบคำขอรับเงินรางวัลหรือสลเก้าสิบแปดและเซ็นชื่อหลังใบสลากที่ถูกรางวัลทุกใบ
รับบัตรคิว ขึ้นเงินรางวัลและชำระค่าอากรสแตมป์
แต่เมื่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในสำนักจ่ายรางวัล
จึงเหลือเพียงติดต่อสอบถามรับบัตรคิว และรับเงินรางวัลชำระค่าอากรสแตมป์ค่ะ
ทดแทนกระดาษที่เมื่อก่อนสลากใบหนึ่งก็ต้องเขียนใบหนึ่ง
เขียนสองใบ สำเนาด้วย นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่บางคนท่านถูก สิบใบท่านต้องเขียนทั้งหมดยี่สิบใบ นะครับ
ในคราวนี้มาใช้เครื่องอ่านบัตรครั้งเดียวเลย นะครับ
เวลาก็จะล่นไปเยอะมากอย่างที่เรียนนะว่าประมาณใบหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณสองนาที
ยี่สิบใบก็ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียว
วิธีการนี้จะช่วยลดเวลาได้ประมาณ สอง นาทีต่อการขึ้นเงินรางวัลหนึ่งใบ
โดยเฉพาะสามวันแรกของการขึ้นเงินรางวัลที่จะมีผู้เข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ระบบใหม่ดีขึ้นมากครับ สามารถย่นระยะเวลาในการขึ้นเงินรางวัลได้เยอะ
แล้วก็ข้อมูลไม่มีการผิดพลาด สามารถจ่ายชื่อได้ถูกต้อง
วันนี้มาขึ้นสลากสองตัวท้ายนะคะ
ก็เดิมทีระบบเก่าเขาจะกรอกกรอกชื่อที่อยู่ออกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ

บัตรประชาชนมาเสียบมันรวดเร็ว แล้วก็มันลดระยะเวลาดีขึ้นนะคะ เรามองว่ามันเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นต่อผู้ ต่อผู้รับใช่ใช่ค่ะ โดยทั่วไปค่ะ
ทุกๆ หนึ่ง ล้านฉบับก็จะมีรางวัล หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด รางวัล
คิดเป็นเงินมูลค่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
สำหรับผู้ที่ยังใช้บัตรประชาชนแบบเก่า
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการกรอกข้อมูลลงในระบบ

และในอนาคตค่ะก็จะพัฒนาระบบนี้
ไปสู่การจ่ายเงินรางวัลผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ที่ถูกรางวัลนั่นเองค่ะ
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน